สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
วันนี้วันจันทร์กันเลย
วันจันทร์เธอใส่กางเกงสีเหลืองเลยนะวันจันทร์แม่แองจี้

ก็เห็นพี่เมย์เขาทำตรงนี้สวยก็เลยทำตาม เขาขอ
ทำเป็นลอนบ้างไม่รู้เลยพี่เปิ้ลอยากทำให้เนี่ยวันนี้
โอ้แต่เออหนูเขินหนูเขิน
โกนหนวดหรือยังลูกถ้าหนวดเขาขึ้นอะ
หนูต้องโกนนะจะแต่งหญิงจะเป็นกระเทย

ตัวไม่ได้ครึ่งหนึ่งของนางอะ ทำไม

อีกนิดนึงนี่รองเท้าจะหัวแหลมนะคะ นี่ไงไปดูแรกวันนี้ก่อน

จากกรณีที่นายธีรพลปิ่นอมรนะครับ

ก่อเหตุฆ่าสยองยกครัวนะครับ

เสียชีวิตหลายต่อหลายคนนะฮะ

แต่เดี๋ยวก่อนไปดูคลิปวิดีโอเนี่ยผมขออนุญาตนะฮะ

ไปยิงแม่ยายแล้วก็ไปยิงพี่สาวฝาแฝดของแม่ยายตัวเอง
พอหลังจากนั้นเนี่ยระหว่างที่กำลังขับรถออกจากจุดเกิดเหตุ
พี่สาวคนโตของแม่ยายอีกคนนึงนะฮะโผล่ออกมาได้ยินเสียงปืน
ก็ยิงพี่สาวคนนี้เสียชีวิตอีก ตายไปสามแล้วนะฮะ
หลังจากนั้นขับรถไปอีกห้ากิโลคุณผู้ชมครับมาตรงจุดนี้เลย
มายืนสูบบุหรี่แบบนี้นะครับนี่นะฮะ ยืนสูบบุหรี่แล้วก็ลักษณะเหมือน มีการ โต้เถียงกัน
กับพ่อของภรรยาตัวเองนะฮะแล้วก็ภรรยาก็อยู่ใช่เดี๋ยวดูนะ
เนี่ยควักปืนออกมาแล้ว ยิงแล้วก็ขึ้นลำนะแล้วก็ยิงนี่ยิงพ่อเลย
แล้วเมียก็วิ่งมาห้ามเสื้อสีดำยิงเมียจนล้มฟุบไปแล้วก็ไปไล่ยิงผู้หญิงคนหนึ่งนะครับยิงอีก
คนนี้วิ่งหนีแล้วก็เดี๋ยวจะวิ่งตามไปนะฮะ วิ่งตามไป นี่นะครับ ฆ่าเขาไหมอะ
ยิงเขาไปยิงเขาอีกคนที่วิ่งหนีไปนั้นบาดเจ็บนะครับแล้วปรากฏว่าจากรายงานข่าวนะครับ
คนร้ายเดินกลับมาแล้วก็มาจ่อยิง ซ้ำอีกนะฮะ ว่าอย่างนั้นนะครับ ยิงซ้ำอีกที
สรุปแล้วเนี่ยภรรยาเสียชีวิต ตอนที่ระหว่างเสียชีวิตเนี่ยเนี่ยนะฮะเดินเข้ามาดูครับ
นี่ไงนี่ไง เดินเข้ามาแล้วก็เนี่ยฮะมายิงซ้ำอีก ดูดิครับ
กลัวไม่ตายจริงอย่างเงี้ยเหรอไม่จิตใจ ขอโทษนะฆ่าคนเหมือนคนไม่ใช่คนน่ะ
ที่สำคัญไปกว่านั้น เชื่อไหมครับว่าภรรยาของเขาเนี่ยนะฮะ คลานไปแล้วก็ไปกอดพ่อตัวเอง
แล้วเสียชีวิตอยู่ด้วยกัน ในท้องภรรยามีลูกด้วย ซึ่งเป็นลูกของไอ้คนยิงเนี่ยแหละฮะ
เนี่ยนะครับ สรุปแล้วเสียชีวิตเป็นทั้งหมดห้ารายบาดเจ็บอีกสองนะครับ

มีบาดเจ็บอีกสองคนที่วิ่งหนีนั่นนะครับ
คนที่เสียชีวิตห้ารายนะครับก็ประกอบไปด้วยภรรยาของตัวเองนะครับ
พ่อภรรยาของตัวเองก็คือพ่อตาตัวเอง
แม่ยายตัวเองซึ่งอยู่บ้านอีกหลังก็ตามไปยิงเข้ามาก่อนนะฮะ
มีฝาแฝดของทางแม่แม่ยายเนี่ยฝาแฝดนะฮะ ก็ยิงเขา
แล้วก็พี่สาวคนโตของแม่ยายก็ไปยิงเขาอีก

ตายห้าคนห้าศพนะครับ
ขณะที่ทางนายอภิษฎบุญเสือนะครับเป็นกำนันตำบลพญาแมน
ก็ได้มีการกล่าวนะครับบอกว่านายธีรพลเนี่ย
ผู้ก่อเหตุมาอยู่ที่นี่ได้ปีนึงนะครับ
ปรากฏว่าพอมาอยู่เนี่ยนะฮะเชื่อไหมเขาเปลี่ยนรถเนี่ยสิบคัน โอ้
ซื้อรถยนต์สิบคันเขาบอกเขาเล่นหุ้นมา
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้มีการตรวจสอบประวัติ
เพราะสงสัยว่าอาจเป็นเครือข่ายธุรกิจไม่เปิดเผยนะครับ
เนื่องจากร่ำรวยผิดปกติมีนิสัยมุทะลุใจร้อน
ทะเลาะกับภรรยาบ่อยครั้งตนเองก็เคยเตือนให้ระวังนะครับ
เพราะประวัตินั้นไม่ชัดเจนช่วงปลายปีที่ผ่านมาเคยหายไปหนึ่งเดือนนะครับ
แล้วก็มีการนำรถทั้งหมดออกไปกลับมาอีกทีนึงมาบวชนะครับ
อยู่สองสามวันแล้วก็ศึกออกมาประมาณปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ

รู้แต่จากแหล่งข่าวที่บอกมาเขาบอกว่าทะเลาะกันด้วยความหึงหวงภรรยา

ยิงเหมือนแบบว่าไม่ใช่คนไม่ใช่คน
นั่นนี่ทำไมทำแบบนี้เนอะ เนี่ยครับ
ตอนนี้นะครับใครเห็นผู้ชายคนนี้ สามารถแจ้งเบาะแสได้เลย
จะโทรไปตามสถานีตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่ง
ตรงไหนที่คุณมีเบอร์โทรบอกเลยนะครับว่า
พบคนนี้เนี่ยไปก่อเหตุนะครับ
ยิงครอบครัวภรรยาเสียชีวิตหมดเลย
ทั้งพ่อเขาแม่เขาป้าเขาแล้วก็ตัวเธอเอง

นี่แหละฮะโหดเยี่ยมจริง

ข่าวที่เมียหลวงวิ่งไปตามไปยิงเมียน้อยอะ
ที่ทำไปมาก็ไม่ใช่เมียน้อยด้วย

ที่ดื่มเบียร์สูบบุหรี่เตียงเลยสรุปเมียน้อยใช่ไหม
เป็นคือไม่ได้เป็นเขาเป็นกิ๊กกันแล้ว
แล้วฝ่ายหญิงก็พยายามจะขอเลิกกับฝ่ายชาย
แต่ฝ่ายชายก็ยังไม่ยอมก็ยังมากระลอกกระติกอยู่อะไรอย่างนี้
แล้วภรรยาภรรยาของฝ่ายชายก็ไปนั่งรอดื่มเบียร์สูบบุหรี่รอ
พอไปถึงหน้าร้านสะดวกซื้อก็ลุกขึ้นมายิง

ยังไงรู้ไหมยิงเสร็จปุ๊บมาสูบบุหรี่ต่อกินเบียร์ต่อ

อีกเรื่องนี่ไงเพิ่งล่าสุดเนี่ย
ยกครัวเลย เรื่องของน้องน้องเมย์ที่ถูกแฟนไอ้ทนอะ
เดี๋ยวเรียกน้องทนเลยเรียกไอ้ทนดีกว่าครับเพราะมันเป็นฆาตกร

โหมันซ้อมภรรยาซะเสียชีวิตเลย
แล้วภรรยาก็มีลูกด้วยนะมีลูกกับตัวเองนะฮะ
ไปจิกบางทีบางวันก็ไปจิกหัวเขาออกมาจากศูนย์รถยนต์
นี่ทางภรรยาทำงานอยู่
แล้วก็ล่าสุดก็ไปทะเลาะกันแล้วก็บอกว่าถ้าไม่ออกมาเคลียร์ข้างนอกเนี่ย
ก็จะ ฆ่าให้ตายยกครัวเลย
ผู้หญิงก็เลยต้องยอมออกไปในสวนด้วยปรากฏมันซ้อมเขาซะตาย
คอเขาแล้วก็พาเขาเนี่ยไปส่งโรงพยาบาล
ต่ออาทิตย์แบบว่าเดือนนี้นะยิ่งกว่ามลพิษอีกเนอ
เราว่ามลพิษ ก็หนักหน่วงแล้วคนเรานี่น่ากลัว น่ากลัวมากกว่าอีก
ขอเรื่องเบาอารมณ์กันสักนิดหนึ่งนะฮะ
ได้มีโอกาสดูซุปเปอร์โพลคุณได้เห็นซุปเปอร์โพลยังฮะ
ซุปเปอร์โพลอันไหน เป็นความคิดเห็นของประชาชนคุณ
ความคิดเห็นของประชาชนของซุปเปอร์โพลเนี่ย
เขาก็ถามว่าเนี่ยเราจะได้เลือกตั้งหรือเปล่าเราเราไม่รู้ว่าเลือกตั้งเมื่อไหร่
แต่คนนี้เขาถามว่าใครจะมาเป็นนายกคนต่อไป
ซุปเปอร์โพลเขาเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเนี่ย
เขาเอาแค่หนึ่งพันสิบแปดตัวอย่าง

ต้องรู้ต่อไปนี้เพราะคุณไม่รู้คุณจะต้องโดน

เขาบอกว่ายังไงรู้ไหม อ่า ไม่ทราบครับ
ก็พันกว่าคนก็ประมาณเกือบเกือบเก้าร้อยคน
จากพันสิบแปดคนเนี่ยนะฮะ
ไม่มีใครเหมาะสมจะเป็นนายกมากกว่าท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เหรอนี่ออกมาแล้ว แปดสิบห้าจุดหก นะฮะ
หวยใช่ไหมฮะอันนี้บางคนอาจจะไปตีหวย ในขณะที่อีก สิบสี่จุดสี่ เขาบอกว่าแม่มีคนอื่นที่เหมาะสมกว่าท่าน คนอาจจะรออยู่เลข
เห็นไหมโพลนายกอารมณ์ดีเลยขึ้นเชียงใหม่ซะหน่อยวันนี้นะฮะเมื่อแปดโมงครึ่งเนี่ยฮะก็อย่างแรกไปถึงที่เชียงใหม่
นายกตู่ของเราก็ไปอนุสวรีครูบาศรีวิชัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
พลเอกประยุทธ์จันโอชานะฮะก็ไปกันนี้ยังไงก็ต้องไป ปรากฏว่าพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยก็
หลายหลายคนก็ลุ้นว่าจะมีใครมารอรับนายกหรือเปล่าปรากฏว่าคนมารอรับกันแบบแฟนคลับนายกตุเต้

ได้นำกองเชียร์กลุ่มเชียงใหม่สรรกำแพงที่สวมเสื้อเขียนคำว่า
กองหนุนลุงตู่เชียงใหม่
เฮาฮักต้องพูดยังไงนะแองจี้
ฮักตู่ เฮาฮักลุงตู่
มาให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์นะฮะ

ยังมีการแบ่งจุดไปให้กำลังใจตามสถานที่ต่างคือ

แองจี้เข้าใจไหมเขามีเทิร์นกันเลยว่าเดี๋ยวนายกตรงไหน

ไปรอรับตรงนี้นะเพราะวันนี้เขาจะลงพื้นที่

มีเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารกระจายกำลังดูแลอยู่

เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย

แล้วก็มีการคัดกรองบุคคลที่จะเข้ามาต้อนรับ

ในบริเวณอากาศมีแต่ผู้ที่สนับสนุนนายกตู่

การถือป้ายต่อต้านแต่อย่างใดด้วยฮะ

ถ่ายรูปกับบรรดากลุ่มคนที่มาให้กำลังใจ
เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างนายกวันนี้นะรู้สึกยังไงบ้างที่มีแฟนคลับมาให้กำลังใจนายกทุกคนต่างก็เป็น เอฟ
ไม่ใช่เขามานิยมชมชอบผม
เพราะผมทำไม่ดีก็ไม่ใช่
แต่เพราะผมทำความดี

เพื่อประเทศชาติต่อไป
เมื่อถามว่าตัดสินใจเป็นนายกต่อหรือเปล่า
นายกตอบว่าไปดูกฎหมายสิไปดูกฎหมายสิ

นั่นสิกำลังจะพูดว่าวันนี้พี่หนุ่มมากินแทน

ฉันจะเลิกกินแล้วเพราะอีกกึ้งไม่ยอมส่งให้ฉัน
พี่ก็มากินในรายการนี่ไง

คุณแม่นี่คือแบบจังหวะคุณแม่ไม่ได้เลย

โถโถโถโถโถเอ้า
เมื่อกี้ที่คุณพระดำพูดถึงเรื่องของปัญหาหมอกควันไป
บอกเลยว่าตอนนี้ทั้งกรุงเทพและปริมณฑลวิกฤตยังต่อเนื่องนะคะ
โดยเฉพาะที่นครปฐมตอนนี้หนักสุดเลย

กรมควบคุมมลพิษรายงานสถานการณ์
คุณภาพอากาศพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลระบุตอนนี้
บอกว่าปัจจุบันคุณภาพอากาศอยู่ในระดับคุณภาพปานกลาง
ถึงมีผลกระทบต่อสุขภาพ
โดยตรวจสอบทางอากาศของเรา
เกินมาตรฐานตอนนี้อยู่ที่ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน
ตรวจพบค่าระหว่าง ห้าสิบถึงเก้าสิบเอ็ด คืออยู่ตรงกลางเลย

ก็เรียกว่าเกินมาตรฐานที่บริเวณริมถนนกาญจนาพิเศษ
บางขุนเทียนกรุงเทพค่ะ

เมื่อวานนี้บอกเลยแถวบ้านรถเมย์บางนา
เช้าตื่นมานึกว่าหมอกอย่างนี้เลย
แล้วลงมาต่ำแบบเยอะมากจริง

แล้วมองไปเมื่อก่อนเราจะมองเห็นตึกใบหยกถูกต้องไหม
เชื่อไหมตอนเช้าขึ้นตึกไปไปทำงานที่ตึกแกรมมี่
พี่มองไม่เห็นตึกใบหยก หมอกลงจนแบบว่าไม่เห็นตึกใบหยกเลยอะ ไม่เห็นอะไรเลยค่ะ

เมื่อวานไปถ่ายตลาดสดใช่มาเจอกันที่วัดหงทองใช่ไหมคะ
เมื่อเช้าผมขับรถมาตอนประมาณประมาณหกโมงเช้า

มองอะไรไม่เห็นเลยใช่ ฝุ่น อย่างนี้เลยเป็นฝุ่นทั้งนั้นเลยนะฮะ
ตื่นมาก็คิดตอนเช้ามาทำรายการตอนเช้าคุณแม่
ก็นึกว่าจะหนาวคือหมอกเยอะมากแต่มันไม่หนาว

จริงแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ประมาณสักสามวันสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

แต่วันนี้วันนี้เลยเนี่ยกลับมาอีกแล้วนะฮะ

แล้วที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่เมืองไทยอย่างเดียวนะฮะ
เกาหลีก็เป็น ฮ่องกงก็เป็น
เพราะว่าสภาวะของอากาศหรือว่าลมเนี่ยมันไม่พัด
มันก็เลยทำให้พวกฝุ่นพวกนี้มันลอยตัวอยู่แค่ตรงนี้
มันไม่มีการพัดไปที่อื่นประกอบกับคนเราเองเนี่ยแหละฮะ
ทั้งขับรถทั้งมีแบบ ทุกอย่าง ช่วงนี้ก่อสร้างเยอะ

มันก็เลยไม่มีลมที่มันจะพาฝุ่นพวกนี้ไปไหน

เผาขยะก็เหมือนกันได้กลิ่น ทำใจ

ที่นายกบอกให้ไปฉีดน้ำอะมันก็ไม่ได้ช่วยนะ
ตอนนี้ยังไม่ช่วยเลย อืมเนี่ย ฉีดน้ำอะไรก็มันก็ไม่ได้ช่วย
มีทั้งย่านบางกะปินะคะดินแดงพระรามสี่ปฐุมวัน
อินทรพิทักษ์เขตธนบุรีลาดพร้าวดินแดง
โดนหมดเลยค่ะวังทองหลางนครปฐม
เห็นดาราแล้วก็คนมีชื่อเสียงเห็นแบบ
ขึ้นทวิตเตอร์ขึ้นโซเชียลว่า
ให้ลนลงให้แบบใครออกมาช่วยทำอะไรสักอย่าง

ฉันตั้งมอเตอร์ไซค์ เพราะวันนี้นั่งมอเตอร์ไซค์ก็ใส่มาด้วยใช่ไหมนี่ต้องเป็นแบบนี้
คุณใส่ขับข้าง กลับด้านคุณแม่ เนี่ย นี่มันต้องใส่อย่างนี้จ

ต้องโดนเยอะเลย ต้องยอมรับว่าคนอื่นตอนนี้ไม่
เข้าใจเรื่องแมสผิดมันจะต้องเป็นอย่างนี้เขาจะ
ถ้าสมมุติเราคิดไม่ออกบอกไม่ถูกอะ

แต่เล็กกว่าเส้นผมยี่สิบห้าเท่า

เธอบางที อุ้ยเหมือนนี่นะวงก็อตเซเว่นอยู่นะ ฉันเห็นดาราบางคนเดินใส่ทั้งวันเขาจะ ใช่ฉันก็ปิดหน้าไง ไม่แต่ช่วงนี้เวลา เธอเธอแต่เปิดมาคนไม่ได้รู้จักนะเธอ จริงๆแต่ฉันเห็นเดินใส่จริงๆมัน
ข้าวเธอฉันก็งง กินข้าวณเดชน์นี่ดังดังนะซึ่งขึ้น รถ ไม่ เคยใส่ณเดชน์ ใส่เสื้อกล้ามเสื้อกางเกงนอนดาราคนนี้ก็โอเคแหละก็ดังปิดแล้วก็กินข้าวก็ต้องอย่างนี้ อ๋อ ไม่ เคยใส่ณเดชน์ เดินชิวเลย ดังไหมดังไหม ดาราดังไหมดังไหม จริงเหรออ๋อ ต้องเปิดอย่างนี้ แล้วกินข้าวอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยจริง เดี๋ยวเดี๋ยว ขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะก็เปิดมาประชาชน อยากรู้เลยว่าใช่หรือเขา ไม่สบายหรือเปล่า

ออกมากินข้าวนอกบ้านทำไมบางทีฉันงงงง ใครเนี่ยพี่ ปิดอย่างนี้แล้วเปิดอย่างนี้แล้วก็กินอย่างนี้นั่นจะบ้าเหรอ แต่อีกประเภทหนึ่งปิดใหญ่เดินก้มหน้าก้มตาใหญ่เปิดมาประชา

มันเห็นหลายคนแล้วอย่างนี้เหมือนกัน
เป็นจริงเป็นจริงเป็นจริง
สะดุ้งไฟเธอเมื่อก่อนช่างแต่งหน้าเคยสอน

จริง จริง อะไรคือสะดุ้งไฟ
ก็แบบตกใจนิดหน่อยขนาดที่ตัวเองแบบปุ๊บ
คิดว่าตัวเองดังมากอะไรอย่างนี้ปิดนี่

ปิดอย่างนี้ปิด คนจำได้ฉันดังมาก

กินข้าวเออเออกินข้าว เขาไปกับใครพิเศษหรือเปล่าคุณ

ณเดชน์ใส่กางเกงขากล้วยก็เดทแบบธรรมดาทำไม

ไม่เออกินข้าวกินข้าวกินข้าวกินข้าว

พีแปดสิบสัก แก้วไหม พี่ หนูอยากรู้ว่าใครอะบอกหน่อยสิ คนมองเขาตลอดเวลานะ

เธอเคยเจอใช่ไหมเจอเจอเดินปุ๊บ
ลุกลี้ลุกลนจะทำเหมือนว่าแบบจะรีบลุกรีบไปทุกอย่างทั้งที่ไม่มีใครสนใจ ใช่ก็ฉัน

ผลงานการแสดงคืออะไรคะโหน่ง จริงๆ
จะต้องถามนะเธอเดี๋ยวนี้อ๋ออ๋ออ๋อ

จะไปซื้อมาใส่ไว้ก็ได้นะคะถ้าช่วงนี้จะเดินทางออกไปข้างนอก
แต่ก็ไม่ต้องแบบกินเวลาเข้าไปอยู่ในร้านอาหารก็ไม่ต้องกินข้าวแบบที่พี่มดดำกินเมื่อกี้นะคะ

อยากจะต้องแอคหน่อยละฉันจะได้อยากเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่ปิดหน้าเขา ได้นะ
ไอแอมมดดำว่ะต้องปิดหน้าหน่อย
ต้องปิดหน้าหน่อยจะได้นึกว่าตัวเองดังหน่อย
พักช่วงหน้าจัดกระบวนช้างสิบเอ็ดเชือกรับศพแม่ยายนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐรายงานมาจากจังหวัดตรังนะฮะ
ก็เรียกได้ว่างานศพบางคนก็คนรวยหน่อยก็จะมีการจัดแบบยิ่งใหญ่พอสมควร
พี่หนุ่มเอาอะไรเข้าปากอีกแล้ว พี่หนุ่มทำไมมีลูกอม
เหรอ ไม่มันเป็นมารยาทที่ดีใช่ไหมในการทำอะไรฉัน
เออพี่ชอบกินอันนี้เนาะไอ้บ๊วยอัดเม็ดเนี่ย

พิธีกรรุ่นใหม่ที่อยากเป็นซุปเปอร์สตาร์คุณดูไว้นะคะหนึ่งนะ

ถ้าสมมติถึงคิวตัวเองแล้วสุกัสยังอยู่ในปากก็หาข่าวให้คนอื่นใส่ปาก
จมูก เร็วเร็วเร็ว แต่คนเขาดูดวงพี่หนุ่มนะเขาปีนี้ มี ฮะ
นี่ขาดตลาดหาซื้อให้ลูกไม่ได้เลย

เขาบอกว่าจะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้นะพี่หนุ่ม
เดี๋ยวหาตัวจับยากนะ

เร็วผมจะต้องไปขี่จักรยานแล้วเดี๋ยวจักรยาน

กับพวกนี้อะไรเรา เร็ว ทำไมเธอแหวงไปกัดก็นอนอยู่โรงพยาบาลเธอ เขาจักรยานของเราไปมาสิบสองวันเร็วเร็ว ไม่ได้พูดเลยเลย นานไม่นานหรือยัง ยังไม่ออก สิบสองวัน
อีกเหรอปีใหม่นี่เขาเป็นอะไรเนี่ยจักรยาน

ต่อมไทรอยด์อักเสบล้มจักรยานล้ม ต้องผ่าต่อมไทรอยด์

หรือว่าอยู่บ้านแล้วเดินลำบาก

ฉันอยากจะรู้ว่าสมองกระทบกระเทือนหรืออะไรหรือเปล่า

คุณแม่ไม่กลัวเขาเปิดดูอยู่ในโรงพยาบาล

ทางคณะเจ้าภาพได้จัดงานชาปนกิจศพ
นางจันมณีหรือป้าเพิ่ม
อายุหกสิบเจ็ดปีเนี่ยก็แก่ตายนี่แหละ
หรือเอาง่ายคือแก่ถึงแก่กรรมด้วยโรคชรา

เขาบอกว่าตลอดการแห่

ตลอดระยะทางนะห้ากิโลเมตร
ก็ขบวนแห่ศพเนี่ยก็เลยเอาช้างนี่แหละมาแห่
แล้วก็มีตำรวจให้คอยอำนวยความสะดวกรักษาความปลอดภัย

ก็เพราะชาวบ้านเขาก็ถ่ายรูป
จากการสอบถามนายพุทธชาติเหมรัตน์เนี่ยหรือควานตานอายุสามสิบห้าปีเนี่ย
เขาเป็นเจ้าของช้างทั้งสิบเอ็ดเชือกเลยนะ
ซึ่งทำไมก็ถึงจะเอาช้างมาแห่ศพได้

แองจี้จะไปนครพนมมาเหรอนะฮะ

ว่าตามความเชื่อนั้นเป็นช้างเป็นสัตว์ใหญ่
คนสมัยโบราณมักจะใช้ขบวนช้างเนี่ย
นำหน้าศพคนที่มีเกียรติยศชื่อเสียง
เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็จะส่งผลให้
ความยิ่งใหญ่มาถึงลูกถึงหลานที่อยู่ข้างหลัง
เขาเชื่ออย่างนั้นนะว่าเอาส่งให้กับบุพการี
ก็จะนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้กับลูกกับหลานที่ยังมีชีวิตอยู่
แล้ววันนี้ใช้ช้างแห่ศพทั้งหมดสิบเอ็ดเชือก
นำหน้าขบวน แห่ศพแม่ยาย

ซึ่งช้างที่ใช้แห่ก็ต้องเป็นจำนวนขี้
ถึงจะเป็นมงคลตามความเชื่อสมัยโบราณนะครับ

เป็นช้างที่จะต้องไม่ใช่แบบว่าต้องเลือกช้างด้วยนะ

ช้างที่ลักษณะอุปนิสัยดีคือหนึ่ง
ที่จะมาแห่ศพได้คือต้องเลี้ยงง่ายไม่ดุร้าย

ซึ่งหลังจากเสร็จพิธีเนี่ยควานช้างก็ได้นำช้างทั้งสิบเอ็ดเชือกเนี่ย
ไปล้างตัวอาบน้ำรีแล็กซ์ลงอ่างน้ำ
ลงบ่อน้ำเพื่อให้เขารีแล็กซ์นะฮะ
ซึ่งก็นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งก็

เมื่อวันที่สองวันนั้นก็เลยมีการถ่ายรูปอะไรกันเยอะแยะเลยนะฮะ
นะคะเอามาถึงอีกหนึ่งข่าวค่ะ
ตอนนี้เขาบอกว่าเวลาคุณจะขับรถหรูทีนึง

คลิปวิดีโอกลุ่มรถหรูนะคะสามสิบคัน
อันนี้ไปฝ่าไฟแดงกลางเมืองในจังหวัดน่านนะไม่ใช่ที่กรุงเทพ
กระทั่งกลางดึกของวันที่สิบสามมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะ
มีข้อความบอกว่ามาน่านเนี่ยคุณจะขับรถอย่างไรก็ได้อย่างนั้นหรือ
ถ่ายเองไฟแดงรถหรูไม่ต้องจอดค่ะ
โดยคลิปความยาวประมาณแปดวินาทีโดยในคลิปนั้นก็มีรถหรูหลายคันนะคะ
ขับผ่าไฟแดงแล้วก็เลี้ยวต่อกันไป
โดยที่มีรถหรูประมาณสองคันจอดขวางบริเวณสี่แยก
พันต้นใจกลางเมืองน่าน
เพื่อให้คณะทั้งหมดได้ฝ่าไฟแดงไป

ผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปยังผู้โพสต์ก็บอกว่า
คลิปที่ลงในเฟซบุ๊กนั้นเป็นช่วงที่พบเห็นรถหรูประมาณเกือบสามสิบกว่าคัน
่งหน้าสู่สี่แยกไฟแดงวัดศรีพันต้นนะคะ

เพื่อจะเข้าสู่ตัวอำเภอเมืองน่าน
โดยขณะนั้นก็เป็นช่วงที่รถคันอื่นจอดรอสัญญาณไฟจราจรที่เป็นสีแดง
แต่ก็มีรถหรูกลุ่มดังกล่าวนี่แหละค่ะ

แต่กลับใช้รถหรูสองคันมาจอดขวางกลางสี่แยก
เพื่อให้คันอื่นขับตามไปโดยไม่เคารพกฎจรา

เพราะว่ามันเป็นมุมถูกต้องไม่ให้มานะคะ

รถหรูก็จอดติดไฟแดงไปก่อน อย่างนี้พอไฟ
ไฟแดงเสร็จปุ๊บเขาเอารถสองคันไปจอดกันอีกฝั่งหนึ่งไว้
ฝั่งที่จะต้องให้รถเขียวอยู่แล้วมาไม่ได้
คือรถธรรมดาถ้าไม่ใช่รถหรูก็จอดรอกันไปก่อน

แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเดินทางไปยังโรงแรมแห่งหนึ่ง

เพื่อจะไปตรวจสอบกลุ่มผู้ใช้รถยนต์ดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าไปชี้แจง
พร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหาตามพรบจราจรทางบกพศสองพันห้า

ที่ไปจอดขวางอยู่สองคันในภาพที่เราเห็น คันละพันบาท
คันน่ะ คันละพันส่วนคันอื่นคันละห้าร้อย เออถูกต้อง เท่านั้นน่ะ

อื่นที่ขับตามกันไปอีกยี่สิบกว่าคัน
สามสิบคันนั้นก็คันละห้าร้อย
แล้วชาวบ้านแถวนั้นจะทำยังไงอะเธอ

แต่ว่า คนขับรถหรูเด็กนะคุณแม่เดี๋ยวนี้
เป็นซุปตาไงใช่ปะล่ะนี่ไงพี่พูดไปถึงซุปตาของพี่ใช่ไหมช่วงหน้ามีข่าว
แต่หนูว่าหน้ากากที่ดาราบางคนใส่ไม่สู้เท่ากับหน้ากากคุณแม่เลย

หน้า หล่อนมันหลายหน้า

จะบอกว่าทุกวันนี้เขาใส่หน้ากากอยู่ใช่ไหมเนี่ย

ลอม อย่าติดความปลอมจากกัญชัยมานักปลอม

เธอปลอมมากแองจี้

เอาแล้วรายการที่หนุ่มกัญชัยไม่ต้องอ่านข่าวเหรอทำไม

เมื่อกี้มันยังไม่ได้อ่านเหรอเมื่อกี้อ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอ

หนุ่มดวงดีที่คีบไอโฟน X ได้
ณเดชน์น่ะถือว่าน่ารักที่สุดแล้วล่ะจริง

หลายคนมักจะคุณเต๋าเป็นคนที่ติดดินมากติดดินแบบสุดๆเลยมาก
จริงเนาะล่าสุดนะแม่แก้วก็ได้ออกมาเปิดเผยภาพที่ณเดชน์เนี่ยใส่
กล้ามแล้วก็กำลังนั่งซักผ้าอยู่หลังบ้านอย่างขยันขันแข็ง
พร้อมข้อความว่าช่วงเที่ยงวันนี้ขณะที่แม่กำลังทำน้ำ
ปาเกตตี้เสียงรายได้ดังขึ้นมาแม่ก็รีบไปเปิดอ่านทันที
เดี๋ยวกลับไปซักเองนะครับผ้าแล้วก็แม่ก็ได้แต่หัวเราะแล้วก็
พูดในใจว่าไหวไหมเนาะพ่อขยันชอบเล่นน้ำจริงๆเลยเนี่ยก็ไป
นั่งซักผ้า เพราะก่อนหน้านี้เขามีภาพออกมาเขาซักผ้าให้
ช่วงปีใหม่ไงซักผ้าช่วยคุณแม่เขาน่ารักนะ ก็ทุกคนก็ต่างชื่น
ชมณเดชน์กันนั่นแหละเนาะ ไปช่วยซักผ้าซักเองน่ารัก เนาะ เขาแบบสอนลูกติด
ดินเดีย ใช่ไปเจอกันนะไม่เคยร่วมงานกันเจอกันก็สวัส
ดีทักทายสัมมาคารวะดีมาก
มีคนถามคำถามเนี้ยแต่ส่วนใหญ่นางก็ซักมือ

จี้ถามว่าบ้านบ้านเขารวยรวยเขาเป็นซุปเปอร์สตาร์

ก็ต้องมีแต่เขาก็ซักมือ เขาชอบซักมือ เออนะ

มือผ้าเขาจะดีไง คือเสื้อผ้า รักษา
แต่ที่บ้านหนูก็ซักมือแต่แม่บอกว่าถ้าไม่งั้นเนื้อผ้าจะเสีย
ใช่มันจะยืด นั่นแหละนะ คุณแม่เคยซักไหมคะอย่างนี้

เอ้ามาข่าวนี้คุณสงกรานนะคะก็
เผยเหตุที่เขาไม่ได้มางานวันเกิดน้องปีใหม่
เพราะว่าเขาบอกว่าอยากจะให้ทุกฝ่ายนั้นมีความสุข

ชาวเน็ตที่ไปถามเขาเนี่ยว่าทำไมไม่ไปร่วมงานวันเกิดของลูกสาวน้องปีใหม่นะคะ
เมื่อวันที่หนึ่งมกราที่ผ่านมาทีนี้เจ้าตัวก็เลยบอกว่าถ้าไปได้เนี่ย
คงไม่มีใครไม่อยากไปตอนนั้นคือเขาคอมเมนต์แบบนี้
ดังนั้นชาวเน็ตเนี่ยเขาก็ต้องคิดย้อนกลับไปอ้าวแสดงว่าคุณแอฟทักษะออนเขาสั่งห้าม
ให้คุณสงการไปร่วมงานวันเกิดลูกสาวเหรอ แต่ทีนี้นักข่าวก็เลยไปสอบถามนะคะ
ก็คุณแอฟเคลียร์ชัดเจนเลยบอกว่าเชิญอดีตสามีและครอบครัวมาร่วมงานวันเกิดของน้องปีใหม่แล้ว
แต่อดีตสามีตอบว่าไม่สะดวกมาร่วมงาน
ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ถล่มคุณสงกรานเลยล่ะค่ะในอินสตาแกรมบอกว่า
แม่แอฟตอบชัด ชวนคุณสงกรานต์มาร่วมงานวันเกิดน้องปีใหม่แล้ว
แต่อีกฝ่ายตอบว่าไม่สะดวกมา ขณะวันเกิดลูกสาว ก็ไม่สะดวกมา
แล้วก็สงการก็ได้ไปตอบชาวเน็ตชัดเจนถึงเหตุผลที่เขาไม่ได้ไปร่วมงานวันเกิดของลูกสาว
เขาก็บอกว่าอย่างนี้ ถ้าไปแล้วทำให้บรรยากาศส่วนรวมไม่ดีขึ้น
เลือกที่จะฉลองกับน้องวันอื่นก็ได้นะครับ
เลยมานิดนึงแล้วฉลองกับน้องเนี่ยคงจะไม่เป็นไรนะครับ
ทุกฝ่ายที่เขาเกี่ยวข้องกับน้องจริงจะได้มีความสุขไม่เก้กังในงาน
ผมว่าน่าจะเป็นทางออกที่เหมาะสมที่สุดนะครับ
หลังจากที่คุณสงการชี้แจงไปทีนี้ชาวเน็ตที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
คำตอบของคุณสงกรานก็เข้ามาคอมเมนต์กับเรื่องนี้กันอีกมากมายทีเดียว
หลังจากนั้นก็เกิดกระแสดราม่าขึ้นมาในไอจีของหนุ่มสงกราน
หลังจากที่เดินทางไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนสาวของคุณแมทที่ดอยหลวงเชียงดาว
คุณสงการก็ลงภาพบนยอดดอยพร้อมกับแคปชั่นว่าได้ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้ว
และขอบคุณที่เชื่อและไม่ยอมแพ้กับฉัน
จากนั้นก็ยังลงภาพชุดอื่นๆตามมานะคะซึ่งสาวก็ก็มีรูปของของคุณแมทอยู่ด้วยนะคะ
ว่าไม่มีภูเขาลูกไหนที่สูงเกินไปไม่มีปัญหาไหนที่อยากจะเอาชนะด้วยกัน
ที่อยากจะชนะด้วยกันเขาว่าอย่างนั้นถ้าเป็นพี่เป็นไง
เป็นพี่มีลูกสาวอย่างนี้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้พี่หนุ่มไปงานไหมวันเกิด
ว่าไงนะฮะ ถ้าเกิดว่าแม่ชวนแล้ว
วันหนึ่งแยกย้ายกันไปกับแม่ของลูกถูกไหมฮะแยกย้ายกันไป
พอวันนี้วันสำคัญแล้ววันสำคัญของลูกวันเกิดของลูกถูกไหมฮะว่าจะไปไหม
คือต้องบอกก่อนนะว่าความคิดคนเราไม่เหมือนกันถูกไหมฮะคุณสงการเขาอาจจะมีความคิดของเขาแบบนั้น
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวผมเองผมไป คือผมอะรู้สึกว่านั่นมันคือลูกและคือวันเกิดของลูก
ซึ่งในสามร้อยหกสิบห้าวันมันคือวันเดียวที่ผมว่ามันสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตลูกผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การที่ผมจะต้องมานั่งห่วงความรู้สึกของคนอื่นว่าอ๋อเดี๋ยวคุณแม่เขาจะหมดสนุก
คุณปู่เขาจะหมดสนุกคุณย่าก็หมดสนุกหรือผมจะหมดสนุกผมจะไม่คิดอย่างนั้น
ผมจะทำยังไงก็ได้ผมจะเสียแทร่งยังไงก็ได้ทำให้ชีวิตลูกผมมีความสุขที่สุดในวันนั้นเท่านั้นเอง
ผมจะไม่มาสนใจเลยว่าโอ้ถ้าไปแล้วเดี๋ยวงานนั้นจะเป็นอย่างนั้นเออเดี๋ยวมันจะไม่สนุกเละเทะผมไม่สน
แต่ถ้ายิ่งรู้อย่างนี้เราต้องยิ่งทำให้ลูกเรามีความสุขเราถึงต้องไป
นี่มุมผมนะแต่ในมุมของคนอื่นผมไม่รู้ว่าคิดยังไงแต่ถ้าเป็นผม ผมต้องไป
เอาแล้วตอนแรกคอมเมนต์แรกถ้าเขาบอกว่าถ้าไปได้ คงไม่มีใครไม่อยากไป
ถ้าเป็นพี่พี่เขียนคำนี้มานี่หมายความว่าอะไรเอาจริง
อันนี้ผมไม่รู้อันนี้ ถ้าไปได้คงไม่มีใครไม่อยากไป
อันนี้ถ้าเกิดว่าผมมองไปในธรรมนองนี้มันก็ลักษณะเหมือนกับว่าถ้าไปได้ก็คือ

ไม่รู้เหมือนกันติดไม่รู้นะแต่ว่าติดอะไรก็แล้วแต่ก็ ติดอะไรก็ต้องไป

ไม่หรอกผมมองอย่างนี้สำหรับตัวผมนะ ลูกอะมันเพิ่งจะสี่ขวบของผมเองนะ อืม
อย่างมายูอย่างนี้เพิ่งจะสี่ขวบ คือช่วงนี้ให้เขาเถอะ แล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไร

แล้วพอวันหนึ่งเขาโตขึ้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เขาจะต้องไปเข้าใจของเขาเองว่าไอ้นี่มันคืออะไร
แต่ณวันนี้ทำยังไงให้ต้นไม้เนี่ย

นึกออกไหมครับพอมันโตมันมีคุณภาพไปแล้วเนี่ย
ต่อไปมันจะต้องแข็งแรงของมันเองด้วยตัวมันเอง

แต่ถ้าเป็นเหมือนของฟุกเกิกพลก็ดีนะเธอเนาะ
ฟุ๊กเกิกพลนี่สิโอ้โห อันนั้นเขาเข้าใจไง
ให้ลูกไงคือทุกครั้งเขา ไปงานตลอดเขาไปด้วยกันทั้งคู่ จริงเขาไปกันทั้งสองครอบ
ใหญ่เหมือนกันนะเธอ อ่านข่าวอีกแล้วเหรอ ไม่เดี๋ยวก่อนข่าวเบรกหน้าคุณการของพี่หนุ่ม พี่หนุ่มขึ้นเลย เดี๋ยวกลับ

ไปฟังข่าวคุณการบ้างคุณการแฟนคุณเสกโลโซ

โอ้โหปรี๊ดแตกขึ้นมาเลยการนะครับ
บุกเข้าไปบ้านเขายังตอนนี้ไปอยู่บ้านพี่เสกยัง
อันนี้ไม่ได้เป็นประเด็นนั้นอันนี้เป็นประเด็นพาลูกไปเที่ยววันเด็ก
เขาโพสต์อย่างนี้นี่เห็นไหมฮะ
ก็แค่วันเด็กแต่มีผู้ชายคนหนึ่งเตือนสติฉันไว้ว่า
วันนี้เป็นวันสำคัญมากสำหรับลูกอย่ามัวแต่ทำงานหาเงิน
ต้องสละเวลาเพื่อเขาเพราะมันคือวันแห่งความทรงจำ
วันพิเศษสำหรับพวกเขาฉันเลยต้องทำหน้าที่พ่อและแม่ในวันสำคัญ
กับลูกๆหลานๆในทุกเทศกาลแล้วก็มีวงเล็บนะครับ
บอกว่าคนทำงานหาเงินทำให้ละเลยลูกก็ยังดีกว่าคนที่ไม่ทำอะไรเลย
และไม่แม้แต่จะทักถามลูกๆตัวเองหายเข้ากลีบเมฆในทุกเทศกาลเพราะติดหอย
คนแบบนี้ไม่น่าเรียกคนหมาแมวมันยังรักลูกแต่ไอเวรนี่ไม่รับผิดชอบอะไรเลย
แถมไม่เคยนึกถึงว่าลูกอยากได้อยากทำอะไรในวันสำคัญ
ขอให้มันล่มจมเพราะบาปกรรมจากผลกรรมแห่งความจันไรของพวกมัน

ก็เอาลูกมาอย่างนี้ใครจะด่าพี่เสก
เอาแล้วไหนตอนนั้นพี่การไปไล่แฟนเขาออกจากบ้านแล้วไม่ใช่เหรอ

เขาจะไปไล่แต่มันออกไปได้เขาดีกันแล้วเขาก็เข้าไปอยู่ในบ้านไง

นางไลฟ์ด้วยตอนไปไล่คนที่

แต่พอนี้คือมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องลูกไงคุณแม่

พวกเธอนี่โลกสวยเนอะบางทีฉันก็

บางทีเธอต้องเอาอะไรบางทีเธอเอาอะไรติดหัวเธอเยอะไปหรือเปล่า

ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานของฉันเธอ

เธอ รู้ทุกเรื่อง พี่หนิงต้องรู้
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานของฉันเธอ
นิงฉันขอโทษนะแกโทรมาฉันไม่ได้รับ
นี่ก็อยู่วงการบันเทิงนะครับ

คือนิง หมอไหนดีกว่า ถามว่าหมอไหนดีกว่า

คุณจะถามว่าของจริงของปลอมคุณถามว่าหมอไหนดีกว่า เมื่อก่อนนี้
แต่หนิงเป็นเพื่อนที่ดีนะเวลาที่ทำศัลยกรรมสมัยก่อน
จมูกฉันเบี้ยวปุ๊บไอ้หนิงเนี่ยเป็นคนที่แบบพาฉันเข้าไปห้องผ่าตัด

คุณหนิงเนี่ยเวลาเขาทำอะไรอย่างเงี้นะเขาต้องดู
เขาต้องดูนะว่าโงเห้งเขาเป็นยังไงแล้วเขาทำ

แล้วฉันก็มีเงินแล้วทำมาทั้งหน้าเลยไหมหน้ามันจะได้ดีหน่อยนึกออกป่ะ

เจ้าแม่กวนอิมกับเจ้าแม่ขาหนูจะทำศัยกรรมดี

สวัสดิต
หนูหนูปลอมนี่ล่าสุดนางก็เปิดบ้านหลังงามที่เขาใหญ่

ความเขียวขจีมันไม่ช่วยซึมซับจิตใจของแกให้ธรรมชาติลงได้หรอก สวย สวยงามนะ

เธอขึ้นบ้านใหม่ทีคุณต้องจัดคอนเสิร์ตไง

เอานี่ร้องเพลงฉันนั่งดูไลฟ์งาน

เสื้อแหวก มันเป็นเสื้อคอ ถ้าไม่แหวกขนาดนี้ไอ้จินจะเอาอยู่เหรอ

กบทรงสิทธิ์ไปพี่ปั่นภัยบูลเกียรติแก้วอือชรัฐเฟื่องอารมณ์
มีตามสมประสงค์เนี่ยนี่นี่มีจากุซี่ใหญ่
แบบว่าเห็นวิวเมาเทน

อันนี้หนูอยากรู้เขาบอกคุณแม่มีที่ดินเป็นสี่ห้าหกเจ็ดหมื่นไร่
ที่ไหนวะถ้ามีฉันจะมานั่งทำรายการ บึงการบึงการ
มีคนเมาอย่าไปพูดมากอย่าไปพูดมากไปไปไปไปไปหมดเวลาแล้ว สวัสดีครับผู้ชมครับ สวัสดีค่ะ